ดูเรื่องนี้กันดีกว่าแม้มันถูกอกถูกใจแม่บ้านอย่างดิฉันมากเลย

นอกจากจะป้องกันสามีหนีเที่ยวแล้วเนี่ย
รถหายังได้คืนนะคะคุณ

สุดไปดูกันดีกว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นยังไง
เนี่ยค่ะภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยบันทึก
เหตุการณ์ขณะที่ขโมยเนี่ยนะ

รถคันก็ใหญ่นะแต่ขับออกไปหน้าตาเฉยเลย
ซึ่งเจ้าของรถนี้นะคะก็เล่าให้ฟังว่าตอนนั้นน่ะ
ตัวเองและสามีกำลังทำธุระอยู่ในบ้าน
จู่ก็ได้ยินเสียงเหมือนคนขับรถออกไปอะครับ
พอออกไปดูก็อ้าวรถตัวเองไม่รู้ใครขับออกไป

ใช่ก็เลยแจ้งคุณตำรวจนี่แหละให้มารับเรื่องไป
ก็งงสิเพราะกุญแจรถอยู่กับตัว

ก็เลยเนี่ยค่ะมาหาตำรวจ
คอยติดตามดูสามี

สามีบอกว่าตอนนี้เครียดกว่า

คุณนิวนาวสรุปก็คือรถคันนี้ได้คืน

แต่ว่าพอได้รถกลับมาคืน
เรื่องของคดีความก็ว่ากันไป

สรุปอีกทีก็คือรถโดนขโมย
แต่คุณภรรยาเนี่ยเอามือถือนี่แหละ

เสร็จปั๊บพอรถโดนขโมย

ฉันว่านะคุณพี่ภรรยาเนี่ยต้องดูละครเยอะพอสมควร
ดูแล้วก็เอามาเป็นประโยชน์แบบนี้ก็ดี

แต่ว่าเดือดร้อนคุณสามีหน่อยก็ต้องระวังนะ

คือตอนนี้ไม่มีปัญหาแล้วเรื่องรถ

เมื่อวานนี้ขับออกนอกเส้นทาง
เอางี้ละกันผมว่าวิธีแบบนี้
มันเหมือนกับเป็นการแบบไม่ไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกัน

ผมเคยได้ยินเพื่อนผมเล่ามา

คุณนี่ไม่ค่อยน่าคบเลยนะหลัง

คุณสามีเอางี้ละกัน

ปล่อยนกปล่อยปลาปล่อยกบปล่อยหอยปล่อยเขียด

พอถึงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็บอกภรรยาไปเลย

ไหนวันธรรมดาก็ปล่อยนกปล่อยปลาแล้ว

ก็ปล่อยให้คุณสามีเป็นอิสระบ้าง

คุณภรรยาจะรู้สึกทันทีเลยว่าการปล่อยคุณสามีคุณสามีออกไปเที่ยวนอกบ้านในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์

เหมือนกับการได้ปล่อยสัตว์ใหญ่

เอาอย่างนั้นก็ได้นะแต่ตัดเงินได้ไหม

แล้วแต่ละกันบ้านใครบ้านมัน

แต่อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่แบบ
จะบอกว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีก็ยินดี
แต่ก็หลังจากนี้จะทำยังไงต่อ